มาดูอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะนี่ทำกิจกรรมกันเป็นครอบครัวเลยค่ะ
สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์นะคะก็ได้ทำกิจกรรมจิตอาสานำอาหารเครื่องดื่มและสิ่งของจำเป็น
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวง น้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ก็หัดเขียนด้วยนะคะ
ตอนนี้เขียนคำว่ารักในหลวงค่ะ ครอบครัวฉัตรบริรักษ์นำโดยพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์พร้อมด้วยน้องชายทั้งสองคนและคุณแม่
ก็เดินหน้าทำความดีตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะด้วยการทำหน้าที่จิตอาสาที่ดี
นำอาหารเครื่องดื่มรวมถึงของใช้ต่างๆไปมอบให้กับประชาชนที่เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่าทุกคนในครอบครัวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงราชการที่ เก้า อย่างหาที่สุดมิได้ และขอน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ล่าสุดน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ก็ขอแสดงความรักที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าตามประสาเด็กนะคะ
น้องวันใหม่อายุแค่สี่ขวบเท่านั้นค่ะเขียนข้อความว่าเรารักในหลวงลงบนกระดาษด้วยลายมือของน้องวันใหม่เอง
แล้วก็คลิปวิดีโอที่คุณบอยปกรณ์บันทึกไว้จะเห็นว่าน้องวันใหม่บรรจงเขียนทุกตัวหนังสือด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ

อันนี้ อ๋อ ไหน

คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ใน อินสตาแกรม ของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ก็เคยโพสต์คลิปวิดีโอของน้องวันใหม่นะคะ

เรียนเปียโนที่คุณครูสอนเพลงสรรเสริมพระบารมี
ซึ่งน้องวันใหม่ก็มีท่าทางตั้งอกตั้งใจค่ะ
และแม้จะยังไม่เป็นเพลงแบบสมบูรณ์

ที่สร้างความประทับใจไม่แพ้กัน
กับการร้องเพลงที่ชื่อว่าเพลงกล่อมพ่อ
ของนักร้องสาวแพทย์สุธาสินี
โดยน้องวันใหม่ตั้งใจร้องเพลงนี้ออกมาด้วยเสียงดังฟังชัด
ซึ่งความสามารถของเด็กวัยสี่ขวบนั้น
ยังไม่สามารถอ่านคำยากได้นะคะ
แต่ว่าน้องวันใหม่กลับร้องเพลงนี้ออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ
นอนหลับอยู่บนชายฟ้า สายลมก็ชวนพัดมา ให้นอนสบาย
วัน ตรงนี้ ให้ฟ้าดูแลเธอหน่อย
แทนฉัน เพราะฉันและเธอปลอดภัย